ภาษาที่ใช้ในการเล่นเพลงโคราช คือภาษาโคราช ซึ่งมีการนำสำนวนมาใช้ร้องประกอบกัน
ทำให้มีลักษณะเฉพาะตัว เพราะส่วนใหญ่คำร้องก็จะมีเสียงสัมผัสคล้องจองกัน
เป็นบทเพลงสำนวนเฉพาะถิ่นที่สะท้อนค่านิยมความเชื่อ
อีกทั้งยังเป็นถ้อยคำสำนวนที่นำมาใช้ในการอบรมสั่งสอนหรือการอวยพร
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย
ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน